การเดินทางหยุดยาวต่อเนื่องห้าวัน
บขศคาดว่าน่าจะมีคนเดินทางสามแสนกว่าคน
และทีนี้เรื่องรถเสริมก็ต้องมีบริการให้เพียงพอด้วยนะคะ

ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมขนส่งหมอชิด
ก็มีประชาชนเนี่ยเดินทางกลับต่างจังหวัด
เพราะว่าหยุดยาวไงวันนี้ สิบสาม ใช่ไหม
วันต่อเนื่องบรรยากาศก็คึกคัก
คนก็รอเดินทางกลับสายเหนือสายอีสานนะคะ
ปริมาณรถก็เพียงพอกับผู้โดยสาร
เพราะว่าบางคนเขารู้อยู่แล้วไงว่าเป็นวันหยุด
แล้วมีรัฐบาลประกาศหยุดเพิ่มเติมพิเศษ
ก็เลยจองตัวล่วงหน้ามาการเดินทางก็ราบรื่น
แต่ก็มีนะคะบางคนไม่ได้จองตัวล่วงหน้า
แล้วก็ไม่รู้ตารางเดินรถด้วยว่ามันมีตารางเดินรถยังไง
บางทีมาถึงก็ไม่ทันก็ต้องนั่งรถสายอื่นไปแทนไปต่อก็มีเหมือนกัน
ทีนี้สอบถามจากทางรองประหลัดกระทรวงคมนาคมค่ะ
นายสรพงศ์ไพฑูรย์พงศ์ก็ย้ำเลยว่าให้ผู้บริการ
ผู้ให้บริการต้องดูแลประชาชนช่วงวันหยุดยาว
ต้องดูแลป้องกันทั้งเรื่องอุบัติเหตุป้องกันทั้งเรื่องโควิดด้วย
ขอความร่วมมือผู้โดยสารนะคะเวลาจะนั่งรถ ยาวๆกลับต่างจังหวัดแบบนี้
หน้ากากอนามัยตลอดตลอดการเดินทางอันนี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำมากนะคะ
เบื้องต้นก็คาดว่าจะมีประชาชนมาใช้บริการรถของทางบขศ.
รวมถึงรถตู้ราวสามพันเที่ยว
ดังนั้นเขาก็เลยมีการเตรียมรถเสริมเอาไว้แล้ว สองร้อย คัน
เพราะว่าไม่อยากให้มีผู้โดยสารตกค้าง
ว่าช่วงวันหยุดยาวแบบนี้จะมีคนเดินทางประมาณสามแสนคนนะคะ
แล้วถามว่าราคาล่ะราคาตั๋วล่ะราคาค่าบัตรเป็นยังไง
ตอนนี้ยังคงตรึงราคาค่าโดยสารเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ
เป็นการบรรเทาผลกระทบของประชาชนนั่นเอง
อันนี้สำหรับคนที่เดินทางด้วยรถบขส ด้วยรถสาธารณะครับ
แต่คนที่ขับรถเองค่ะดูกันหน่อยละกันบรรยากาศที่ถนนมิตรภาพ
เส้นมอเตอร์เวย์ปากช่องโคราช
บรรยากาศเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าฟ้ายังไม่สว่างดีเลยนะ
โมงตำรวจทางหลวงก็เปิดช่องทางพิเศษ
ตรงนั้นระยะทาง หกสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ
ช่องทางขาออกที่จะไปทางภาคอีสานเปิดให้ใช้สองวัน
ก็คือวันที่ส่วนใหญ่คนจะเดินทางไปนี่แหละค่ะ สิบสาม สิบสี่ กรกฎา
แล้วก็ช่องทางขาเข้ากรุงเทพก็จะเปิดให้ใช้ สาม วัน
ถามว่าวันนี้เป็นยังไงคนเดินทางกลับภูมิลำเนา
คนเดินทางกลับไปทางภาคอีสานเนี่ยไปตั้งแต่เช้ามืด
เพราะว่าบางคนคุณสืบสกุลเขาไม่อยากออกแบบไปรถติดอยู่ตรงนั้นไง
ก็เลี่ยงออกเช้าเช้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงสายช่วงบ่ายก็คงมีตามมา
แล้วถามว่าพื้นที่ที่โคราชฝนก็มีตกลงมาโปรยปลายต่อเนื่องนะคะ
ยังไงก็เพิ่มความระมัดระวังด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะที่จะแจ้งประชาชนเอาไว้นะคะ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยยกเว้นค่าผ่านทาง
ค่าผ่านทางพิเศษ สาม เส้นทาง สาม สาย ก็คือทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานคร สิบเก้า ด่าน
ทางพิเศษศรีรัฐ สามสิบเอ็ด ด่าน แล้วก็พิเศษอุดรรัตยา สิบ ด่านนะคะ
วันนี้กับวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ครับ